ครับวันนี้เรามาเริ่มที่เหตุการณ์นี้กันเลยคุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของผู้บัญชาการทหารอากาศออกมาแสดงความเสียใจกับทหารทั้งสามนายที่เสียชีวิตนะครับกับทางด้านของครอบครัวทั้งนักบินทั้งสองนายรวมทั้งช่างเครื่องอีกหนึ่งนายนะครับโดยก็จะมีการเร่งสั่งซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่นะครับมาแทนรุ่นฮิวอี้ที่ปลด
การไปครับ พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนักบินและช่างเครื่องเฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอี้ที่ประสบอุบัติเหตุตกที่จังหวัดจันทบุรี ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบสาเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้นั้นนะครับทางนิรภัยการบินได้ลงสำรวจพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบและเก็บหลักฐานหลังจากนี้ก็จะมีการนำซากเฮลิคอปเตอร์กลับไปตรวจสอบที่ดอนเมืองต่อไป สำหรับระยะเวลาในการตรวจสอบนั้นต้องใช้เวลา

เชื่อว่ามีความปลอดภัย แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะฮะก็ก็มีความห่วงอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาก็ ก็ ยังไงเป็นความรู้สึกก็เหมือนกับคนในครอบครัวของเรานะครับที่ได้สูญเสียไป ส่วนการปรับแผนเรื่องของการใช้อากาศยานในการส่งกำลังบำรุงตามสถานีเรดาร์ต่างๆหรือไม่นั้นตอนนี้เห็นว่าแผนที่อยู่ที่จะปรับเปลี่ยน
เรื่องของเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าสถานีถ่ายทอดสัญญาณอยู่บนเทือกเขาทั่วประเทศ
เพราะว่าไม่มีถนนแล้วก็ทางขึ้น
ดังนั้นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ

เพื่อเข้าไปทดแทนระบบไมโครเวฟ
แล้วก็จะมีหลายเทคโนโลยีอื่นเข้าไปใช้
เพื่อใช้ในการสื่อสารด้านความมั่นคงครับ
ผู้บัญชาการทหารอากาศยังกล่าวด้วยว่า
ทัพอากาศนั้นเตรียมที่จะจัดหาเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง

ซึ่งขณะนี้ก็มีประจำการอยู่ที่กองบินสอง
จังหวัดลบบุรีจำนวนสี่เครื่องครับ
จะปลดประจำการจำนวนสิบเครื่องจากยี่สิบเครื่อง
สำหรับนักบินและช่างเครื่องที่เสียชีวิตทั้งสามนายนั้น
จะมีการเคลื่อนศพจากโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุ

และจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ครับ